แต่ต้องบอกเลยว่าเรื่องของอาถรรพ์แม่นาคเนี่ย

ที่ผ่านมาเนี่ยเคยทำเป็นละคร

ใครเคยเล่นบทสวมบทเป็นย่านาคบ้าง ใช่ค่ะ
ก็มีหลากหลายดาราหลายยุคหลายสมัยนะคะ

มีมามากกว่า สามสิบ เวอร์ชันเลยทีเดียวค่ะ
ย้อนกลับไปเกือบหกสิบปีนะคะ
ปริยารุ่งเรืองนักแสดงเจ้าของฉายาอกเขาพระวิหารค่ะ

ที่รับบทแม่นาคมากครั้งที่สุดในเวอร์ชันภาพยนตร์
คนนี้ค่ะคุณปริยารับบทถึงสี่ครั้งติดติดเลยทีเดียวเนี่ยนี่แหละ
เรียกว่าหลอนกันสี่ปีติดเลยทีเดียว
แล้วก็ต่อกันที่นางเอกหน้าสวยดีกรีรองนางสาวไทยอรัญญานามวงหรือว่าอรัญญาศิรฉายาค่ะ

ประกบกับพระเอกสุดฮอตสมัยนั้นเลยมิตรชัยบัญชาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ค่ะ
และหากว่าพูดถึงในยุคกลางแม่นาคที่ได้รับการกล่าวขานว่าน่ากลัวมาก
ต้องยกให้กับเวอร์ชันของคุณตรีรักรักการดี
คุณตรีรักนี่รับบทนี้มาแล้วสองครั้งติดนั่นเองค่ะ
เช่นเดียวกันกับเวอร์ชั่นของลีลาวดีวัชโรบลที่แสดงนำร่วมกับวรุษวรธรรมออกอากาศทางช่องห้าในปี สองพัน
เรื่องนี้เขาบอกว่าได้รับเสียงชื่นชมถึงความน่ากลัวชวนขนหัวลุกไม่แพ้ภาคก่อนหน้านี้เลยค่ะ
แต่ที่หลายคนอาจจะลืมไปแล้วคุณแม่ของเราก็เคยเป็นแม่นาคเหมือนกันนะคะ
คุณอ้ำพัชราภาชัยเชื้อ แล้วก็ที่พิเศษเลยคือภาคนี้เล่นกับคุณพีททองเจือ ซึ่งก็เป็นทายาทของย่านาคตัวจริงนั่นเองนะคะ
แล้วก็ต้องยกให้เป็นผลงานแม่นาคที่ขึ้นหิ้งก็คือฝีมือการกำกับของคุณนนทรีนิมิบุตรเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นี่แหละ
แล้วก็รับบทบาทนี้ของทรายเจริญปุระและวินัยไกรบุตรทำให้วงการภาพยนตร์ไทยคึกคักค่ะ
รายได้ตอนนั้นโอ้โหยังไม่เคยมีเรื่องไหนทำได้นะคะทะลุหนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ
นางเอกสุดฮอตใหม่ดาวิกาโฮเน่รับบทเป็นแม่นาคค่ะ
นี่แหละแต่ว่าแต่ละยุคแต่ละสมัยก็มีเรื่องราวอาถรรพ์พอให้ได้เล่าสืบต่อกันบ้างนะคะ
อย่างของใหม่ดาวิกาเองเนี่ยณตอนนั้นเขาบอกว่ามีการถ่ายภาพ แต่ตอนนั้นอยู่คนเดียวนะ
แต่ถ่ายออกมาหลายคนชาวเน็ตบอกว่าข้างหลังมีเงาผู้หญิงอยู่ด้วย
แต่ใหม่ก็ยังยืนยันบอกว่าณตอนนั้นใหม่อยู่คนเดียว
ค่ะและคุณใหม่ดาวิกาเนี่ยก็ยังคงไปทำบุญที่ศาลย่านาคอยู่ บ่อยๆ ใช่
เพราะว่าเธอถือว่าเธอโด่งดังจากเรื่องแม่นาค
ทำให้เธอมีชื่อเสียงมีเงินมีทองทุกวันนี้ก็เพราะภาพยนตร์เรื่องแม่นาคพระขนงนี่แหละ

ก็มีอีกหลากหลายเวอร์ชั่นเลยทีเดียวแล้วก็ตอนนี้เชื่อว่าหลายคนคงอาจจะไป